กล้องวงจรปิดสามารถจับภาพได้
ผู้หญิงใส่ชุดขาวคล้ายกับชุดพยาบาลเลยฮะ
เขาเดินเอาอะไรบางอย่างไปโรยใส่รถของคนอื่น
เอ๊ะยังไงคุณผู้ชมไปดูคลิปก่อนนะครับ

เราเห็นออกมาแบบนี้ก็เป็นพยาบาลสินะ

แล้วเขาเอาอะไรบางอย่างไปโรยใส่รถคนอื่น
โรยใส่รถจักรยานยนต์คันหนึ่งที่จอดอยู่
และพอสัญญาการขโมยของรถมันดัง

ท่ามกลางข้อสงสัยของคนที่ติดตามโพสต์
ว่าตกลงพยาบาลคนนี้กำลังก่อเหตุอะไรอยู่
ทีมข่าวของเราสอบถามไปที่ผู้เสียหายคนหนึ่ง

เมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมา
แฟนของเธอทำงานที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดปฐุมธานี
อยู่แผนกช่างซ่อมบำรุง
แล้วก็ทำงานมานานแล้วหกปีแล้วนะครับ

ทุกวันแฟนของเธอก็จะเอารถไปจอดในบริเวณ
นี่แหละตรงกล้องวงจรปิดจับภาพได้
ซึ่งใกล้กับแผนกนะครับคือแผนกช่างซ่อมบำรุง
วันเกิดเหตุตัวเธอเองกับแฟนนุ่มเดินมาจะมาขี่รถ
ก็เห็นมีอะไรบางอย่าง มันถูกโรยเกลื่อนอยู่บนเบาะรถ
แล้วก็ที่พื้นโดยรอบตอนแรกก็คิดว่าเป็นขนนก
แต่เมื่อสังเกตดูดีเอ้าตกใจเลยนี่มันหมามุ้ยนี่นะ
ดีที่ยังไม่นั่งคล่อมไป โอ้โหไม่งั้นเดี๋ยวจะคันเขยอเลยนะ
นั่งคล่อมไปเนี่ยคันเขยอเลย ไม่รู้เนี่ย เออ
ใครเอาหมามุ้ยมาโรยที่เบาะจะกันแกล้งพวกเรานะครับ
ตัวเธอเองยืนยันบอกว่าไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับใครเลย
เพราะว่าเธอก็ทำงานคนละที่กับแฟนแฟนทำงานแผนกช่างซ่อมบำรุงที่โรงพยาบาล
แฟนก็ไม่เคยมีเรื่องกับใครนะครับแต่ทีนี้ก็ต้องไปเค้นถามต่อว่า
แฟนหนุ่มของเธอไปมีเรื่องกับผู้ช่วยพยาบาลคนนี้หรือเปล่า
เพราะเวลาไปขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดก็เลยรู้ตัวไงว่าใครเนี่ย
เอาหมามุ้ยมาโรยก็พบว่าเป็นคนที่ใส่ชุดพยาบาลเนี่ย
หอบอะไรบางอย่างมาเนี่ยคุณดูสิแล้วก็เอามาโรยไว้
ตามเบาะรถจักรยานยนต์แล้วก็ตามพื้นเนี่ยนะฮะ
กะว่าให้คันเขยอกันเลยนะครับทีนี้ก็ต้องไปถามแฟนนุ่มว่า
เคยไปมีเรื่องกับผู้ช่วยพยาบาลคนนี้หรือเปล่านะครับ
ส่วนรถจักรยานยนต์ที่เอามาจอดแล้วก็เห็นในกล้องวงจรปิด
แล้วก็ถูกโรยหมามุ้ยเนี่ยนะฮะเพิ่งจะออกมาได้ไม่กี่วันเองนะครับ
เมื่อวานนี้นะฮะได้นำหลักฐานไปแจ้งความกับตำรวจสภ.คูคตและ
เพราะว่าเห็นชัดเจนว่ามีพยาบาลหอบหมามุ้ยมาโรยใช่ไหมฮะ
แต่ทีนี้ก็ต้องดูว่าจุดประสงค์อะไรถึงทำแบบนี้
โกรธแค้นอะไรกันกับเพื่อนร่วมงานอะไรหรือเปล่าถึงทำแบบนี้นะครับ